สองหนุ่มคู่พี่น้องอนันต์กับอนุลไปกรีดยาง
ที่ฉะเชิงเซาปรากฏว่าโดนช้างป่าสามตัวไล่เลย ครับ
ดีนะไม่ตายเอาเจอท่อบังเกอร์เข้าไปหลบทันนะ
คุณผู้ชม นี่ครับถ่ายให้เห็นเลยมีฝนตกตกอยู่ด้วย
คุณผู้ชมมาเยี่ยมถึงนี่เลยอะ
ใกล้ตัวมากพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งและที่มันน่ากลัวเพราะว่า
พ่อของทั้งสองคนนี้ เคยตายจากการโดนช้างเหยียบมาแล้วด้วย
สองคนนี้ครับอนันต์พักดีอายุห้าสิบหกปี
เดี๋ยวจะเห็นนะคุณผู้ชมเสื้อเขียวแล้วก็อนุน
พักดีอายุห้าสิบเอ็ด เป็นชาวบ้านหนองปลือกันยางครับ
ไปกรีดยางแล้วโดนช้างป่าไล่เหยียบเอารอด
มาได้ก็เลยได้มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนี่
เมื่อวานนี้สิบสี่พฤศจิกายนเนี่ย
ทั้งคู่เนี่ยไปกรีดไปกรีดยางแล้วทีนี้มีสามตัวช้างป่าสามตัวเข้ามาเดินเข้ามาสวนยางตัวหนึ่งยืนจ้องมองเขาอยู่อีก
ตัวปรีเข้ามาหาทันทีครับ ตกใจวิ่งเข้าท่อเลยฮะเป็นท่อบังเกอร์ โอ้โหทำไงอะ
ท่อบังเกอร์นี่มายังไงมันถูกสร้างไว้ข้างสวนยางพารา
แล้วมาจากเงินบริจาคของในอำเภอท่าตะเกียบ
คือบังเกอร์นี่เอาไว้หลบช้างเหรอ?

คือกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยในพื้นที่สร้างไว้สิบกว่าจุดนะ
แล้วไม่ได้ใช้งบภาครัฐเลยฮะเงินส่วนตัวล้วน
แล้วอนันต์เนี่ยคนพี่นะพี่อนันต์เขาบอกเป็นเรื่องดีมาก
ใช้งานได้จริงหลบภัยจากช้างได้จริง

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาสร้างท่อบังเกอร์ให้เพิ่มด้วยครับ
ผมก็อยากให้ท่านนายอำเภอช่วยสร้างบังเกอร์เพิ่มอีกสักจุดหรือสองจุดประมาณนี้เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันหน่อย หนทางเส้นนี้ไปถึงเขาน่ะเป็นทางที่ช้างจะออกมาตลอดครับ ถ้าทำบัง
เกอร์นี้มันจะช่วยยังไงครับ ก็ช่วยให้เราสามารถได้หลบหลบคือถ้าเราอยู่ระระยะใกล้ๆหรือใกล้ชั้นชิดไม่ไม่มากเกินไป
เราสามารถวิ่งหลบได้ เออบังเกอร์นี่มีประโยชน์มากคุณผู้ชมฮะ เออยังไงทำให้แข็งแรงหน่อย
แล้วพี่อนันต์บอกว่าไอ้จุดที่โดนช้างป่าไล่เนี่ย
มันเป็นเส้นช้างเดินเป็นทางช้างเดินเดินผ่านประจำ
อยู่ห่างจากวัดและโรงเรียนไม่ถึงสองร้อยเมตร
โอ้โหอันนี้ทั้งพระทั้งนักเรียนน่าเป็นห่วงนะ
ชาวบ้านในหมู่บ้านก็ถือว่าเสี่ยงกันทุกคนล่ะ

ซึ่งการสร้างท่อบังเกอร์เนี่ยเป็นวิธี save ชีวิตที่ได้ผลที่สุด
แล้วตัวพี่อนันต์เองเขาบอกเขาไม่อยากตายเหมือนพ่อ
พ่อโดนช้างเหยียบไปเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านอ่างเสือดำซึ่งอยู่ติดติดกันเนี่ย
สองบ้านนี้สนับสนุนให้สร้างท่อบังเกอร์เพิ่มเติมครับ
แล้วก็มีการมอบข้าวสารอาหารแห้งเป็นการปลอบขวัญให้กับพี่อนันต์
แล้วก็พี่อนุนด้วยนะครับ รอดไปอืม